ต้นเรื่องเนี่ยผู้หญิงคนนี้โดนแฟนกัดหน้าเอาปากเนี่ยกัดหน้าเวอะเลย
ไปแจ้งความคดีไม่คืบนะครับก็เลยบอกว่าคุณกันจอมพลังช่วยหน่อย
เพราะว่าแฟนเนี่ยหรืออดีตแฟนโอ้โห โอ้โหกัดยันตาเลย ค่ะ อืม
อดีตแฟนเนี่ยรู้จักกับตำรวจในท้องที่เธอสงสัยว่าคดีเนี่ยไม่คืบเพราะเรื่องนี้หรือเปล่า
เป็นนามสมมุติเหมือนกันอดีตแฟนเนี่ยกัดใบหน้า
แผลลึกนะเย็บหลายเข็มเลยเบ้าตากัดยันเบ้าตานะคุณผู้ชมเป็นรอยเขียวช้ำเห็นได้ชัดเลย
ไม่ใช่แค่นั้นนิ้วของเธอก็โดนกัดกัดเป็นแผลลึกด้วย
บาดแผลทั้งหมดเธอไม่สามารถกลับไปทำงานได้เหมือนเดิมฮะ
ผู้หญิงคนนี้ไปร้องขอความช่วยเหลือจากกันจอมพลัง

ช่วงสายที่ผ่านมานะครับกันจอมพลังก็พาผู้เสียหาย
ไปติดตามความคืบหน้าของคดีที่สพพานทอง
ผู้เสียหายเล่าบอกว่ารู้จักกับนายเอกได้สองเดือน
นายเอกชวนเธอไปนั่งดื่มเหล้า
ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งในตะบนพานทองอำเภอพานทองจังหวัดช
ใช้มือบีบคอแล้วกัดหน้า

โดยเฉพาะเบ้าตานี่เลือดไหลเลยคุณผู้ชม
ระหว่างนั้นฝ่ายชายมีท่าทีสะใจนะเธอตกใจมากนะครับ
คือหวังจะให้ในเอกเนี่ยใจเย็นลงใจเย็นลงนะ
ขอโทษนะที่ฉันปฏิเสธเธอจะไม่ไปกินเหล้ากับเธอ
ขอให้พาไปโรงพยาบาลหน่อยระหว่างไปโรงพยาบาลในเอก
อันนั้นสองมกราคมใช่ไหมเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาขออภัยเจ็ดธันวาคมย้อนไป ย้อนไปนะครับ
เธอก็ถูกในเอกเนี่ยกัดที่จมูกมาแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้แจ้งความเพราะว่าอยู่บ้านของตำรวจที่เป็นญาติกับฝ่ายชายนี่แหละ
ส่วนครั้งนี้เธอแจ้งความแล้วที่สพพานทองแต่คดีไม่คืบหน้า
ตำรวจบอกว่าโอ๊ยเรื่องในครอบครัวคุณไปเคลียร์กันก่อนไป
เขาเข้าใจคิดว่าหนูจะกลับพัทยาอะไรอย่างนี้
เขาไม่อยากให้หนูกลับ แล้วก็ นั่นแหละค่ะ
ก็คือแบบโมโหอะไรอย่างนี้ก็นั่งคล่อมหนูอยู่
แล้วก็เหมือนบังคับให้หนูพูดประมาณว่ามึงจะไปทำงานใช่ไหมอะไรอย่างนี้
หนูก็ต้องพูดไงเพราะไม่งั้นเขาไม่ปล่อยไม่ปล่อยหนู
พอหนูพูดปุ๊บเขาก็บีบคอหนูแล้วก็กัดตรงจมูกเลยครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่เลยค่ะไม่เลยคือมีแค่บีบคอแล้วก็กัดอย่างเดียวค่ะ
หนูอยากให้เขาแบบว่าเขาแบบสำนึกตัวเองอะค่ะพี่
เพราะว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองผิดหรือว่าอะไรเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออยากให้มันเป็นบทเรียนกับเขาบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราจะทำอะไรกับใครก็ได้

มันเป็นเรื่องแค่นิดเดียวอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันทำกับหนูแบบรุนแรงมากอะค่ะ
ผู้เสียหายให้ข้อมูลอีกว่าในเอกเนี่ยเป็นลูกน้องของผู้มีอิทธิพลที่ชนบุรีนะ
มีหน้าที่คอยเก็บเงินกู้นอกจากรู้จักกับตำรวจเมื่อตอนต้นที่เล่าไปแล้ว
บอกว่าผู้เสียหายไปตรวจร่างกายใช่ไหมแต่ไม่ต้องห่วง
วันถ้าแผลไม่หายมาแจ้งความใหม่ได้นะครับ
ไปขอใบรับรองแพทย์ว่าได้ว่าเป็นบาดเจ็บสาหัส

ยืนยันว่ารู้จักกับตำรวจก็ไม่มีผลต่อคดี
กันจอมพลังก็เรียกร้องนะครับว่าถ้าใครเห็นแบบนี้ก็อย่าอย่านิ่งเฉย
ผู้หญิงก็มาแจ้งความรักษาสิทธิของตัวเองตำรวจก็อย่าอ้างอ้างนะ ว่าเป็นเรื่องในครอบครัวให้คำตอบแบบนี้กับประชาชนอย่างเดียวไม่ได้ครับ